ซึ่งมันก็คือจิ้งจกสองหางค่ะ

บางคนอาจจะไม่ชอบสัตว์อะไรประเภทนี้เอาไม่เป็นไร

หางมันแตกออกมาเป็นสองแฉกเหมือนผมแตกปลาย
เหมือนผมเลยอะผมแตกปลาย เปลี่ยนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนครีมนวดเปลี่ยนครีมนวดเดี๋ยวดีขึ้น
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแชมพูครีมนวดทั้งนั้นแหละ
เป็นความผิดปกติของจิ้งจกตัวนี้ค่ะ
ซึ่งเจอที่บ้านพักที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดหมู่สามบ้านร่องห้า
ตะบนท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

เนาะลาย ทั้งตัว จริง เนาะ ไปถามเจ้าของบ้านกันดีกว่าเอ๊ะไปเจอมันมายังไงเนี่ยลายทั้งตัว
พี่สุภฤษทองพาณิชย์นะคะเจ้าของบ้านอายุห้าสิบหกปี
บอกว่าบ้านนี้มีจิ้งจกสองหางอยู่สองตัวนะคุณ

หาง อย่านับรวมกันสิคุณ
แต่ว่าตอนนี้พี่เขาจับได้แค่ตัวเดียว
คือมันเนี่ยเกาะอยู่บนผนัง

พี่เขาก็เลยจับมันใส่กล่องพลาสติกเจาะรูเอาไว้แบบนี้
นี่เหมือนเป็นเป็นที่อยู่อาศัยมันไปแล้ว
ใช่แล้วคือเจาะให้มันมีอากาศหายใจแล้วก็ให้อยู่ในกล่องนี้
แล้วมานั่งส่องดูเอ๊ะมันเป็นยังไงดูจาก
ความยาวก่อนเลยประมาณสักสามนิ้วได้นะแล้วพี่เขาก็บอกว่าเออใครที่มีการครอบครองจิ้งจกสองหางไว้แบบนี้นะ จะมีโชคมีลาภ อืมพอรู้เท่านั้นแหละเพื่อนบ้านมาดู อะ เออ
เลยค่ะมาขอดูบ้างมาส่องดูบ้างเอ๊ะแล้วก็วิเคราะห์ว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่แบบไหนดี
ดิฉันอยากจะบอกเลยนะว่าเขาเนี่ยวิเคราะห์มาแล้ว

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ดูข่าวแล้วก็วิเคราะห์กันเอาเอง
เพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
กลายเป็นโมโหเราซะอย่างนั้น

คือเข้าใจนะคนที่ไม่ถูกรางวัล
ชอบหาที่ลงหาที่ระบาย

ไม่ขอโทษคนอื่นเลย แต่ตอนนี้คือดิฉันเล่าข่าวทั้งข่าว

มันตัวร้าย โอ้ย
ดูไปเถอะดูทุกวันเดี๋ยวก็ชิน
คือจริงนะจิ้งจกสองหางเริ่มจะชินแล้ว
แต่คุณน่ะสองแฉกดิฉันยังไม่ชินเลยอะ
แลบคือไว้เวลาแลบออกมามันจะได้รับอากาศเยอะ
จะบ้าหรือไงคนไม่ใช่ตัวอะไรพนัน